คุณผู้ชมคะมากันสองคนเอาไปสองล้อ
สองล้อที่ว่านี่ก็ห้าพันแล้วนะ
เจ้าของร้านยางลืมเอายางของลูกค้าเก็บข้างในไง
ปรากฏว่ามีคนขับรถมาแล้วเอาไปแบบนี้ค่ะ

โอ้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรถกระบะมาถึง
แล้วก็มาขนไปหยิบไปสองล้อแล้วก็ขับกระบะไปเลยนะคะ
แหมกล้องวงจรปิดร้านทรัพย์ธนายางยนต์
อยู่ตรงถนนเพชรกะเสมที่อำเภอเมืองกระ

ภาพได้ผู้ชายที่มากันสองคน
กระบะเนี่ยมองไกลเป็นกระบะตอนครึ่งสีดำเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ทะเบียนอะไรจอดหน้าร้านป๊าบ
คนที่นั่งข้างเนี่ยเปิดประตูมาแล้วก็มาเอาแม็กซ์
แม็กซ์ของ รถอะขึ้นไปสองอันอะ
เท่าไหร่ห้าพัน ห้าพันกว่าบาท
เหตุการณ์นี้เกิดกลางดึกของเมื่อวันที่สี่นะคะเราไปถามเจ้าของร้าน
คุณสุขสรรค์ที่ตอนนี้ไม่สุขแล้วอะมาขโมยไปแบบนี้ได้ยังไง
คุณสุขสรรนวลสมศรีเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าลูกค้าเอารถมาซ่อมเบรกล้อหลัง
แล้วลูกน้องก็บอกว่าอะงั้นลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถอดล้อ
เอาวางไว้หน้าร้านก่อนนะตอนเย็นก็ปิดร้าน
ตอนที่ปิดร้านดันลืมเก็บล้อเข้าไปในร้าน
วางล้อไว้นอกร้านพอเช้าวันที่สี่เท่านั้นแหละ
ซ่อมรถให้ลูกค้าปกติใช่ไหม อะทีนี้จะเอาล้อของลูกค้ามาประกอบกลับคืน
เฮ้ยเฮ้ยล้อมันหายไปไหนอะสองล้อ
เอ้ายังวางไว้ตรงนี้อยู่เลยอะเอ้ยมันหายตรงไหน
ช่างคนไหนเก็บไว้ช่างคนไหนเก็บไว้ทุกคนใส่หัวหมดเลยค่ะ
ไล่ดูกล้องวงจรปิดเห็นกระบะสีดำเนี่ยจอด
แล้วก็มาเอาล้อไป ถามพี่สุขสรรค์ว่าตอนนี้แจ้งความหรือยัง
เขาบอกยัง เดี๋ยวต้องไปไล่แกะรอยกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีก
แต่ว่าโพสต์ขึ้นเฟซบุ๊กแล้วนะเผื่อใครเห็นเบาะแสของกระบะดำคันนี้เลยคุณผู้ชม
จะได้แจ้งเบาะแสมานะคะแล้วก็ฝากถึงคนร้ายด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณเอาล้อสองล้อมาคืนผมจะไม่ติดใจเอาความ
ตอนนี้ประสานไปยังพวกร้านอะไหล่ยางรถยนต์ต่างแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีกระบะคันนี้เอายางไปขายเอาล้อไปขายเนี่ย
ระวังนะร้านที่รับซื้อโดนรับของโจรด้วย
แล้วก็เตือนอู่อื่นด้วยนะคะว่าอย่าวางอะไรของลูกค้าไว้หน้าร้าน
พอถึงเวลาปิดร้านเก็บเข้าร้านมาให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอโจรแบบนี้